เจ้าหน้าที่เนี่ยควบคุมตัวผู้ชายคนหนึ่งที่เสพกัญชา
จนหลอนจนคุ้มคลั่งแล้วต้องนำตัวไปฝากขังที่ศาล
ก็เอาขึ้นรถไปนะฮะอยู่ดีพยายามจะแหกลูกกรง
พังลูกกรงเหล็กของรถคุมตัวนะ แล้วมันจะแหกได้ไหมล่ะนะ
เขาแบบท่าทางเอาไม่อยู่แน่แต่คนขับรถเขาสติดีนะครับ
เขาตัดสินใจขับเข้าโรงพักเลยฮะ เดี๋ยวไปดูนะครับว่าเขาระงับเหตุกันยังไงครับ
นี่น้ำนี่เต็มรถเลยไม่ได้ฝนตกนะฮะ ต้องเอารถดับเพลิงมาฉีดน้ำเข้าไป
ให้สงบสติอารมณ์ เพื่อให้สงบฮะโอ้โหนี่ครับ
ต้องใช้เจ้าหน้าที่แบบเป็นสิบนายนะครับ ใช้เวลาอยู่พักใหญ่ครับ
คนที่คลุ้มคลั่งจากการเสพยาเสพติดเนี่ยเป็นผู้ชายอายุสามสิบเอ็ดปี
นะฮะคุมตัวออกมาได้ก็สภาพแบบเปลือยร่อนจ้อนเลยฮะ
เพราะว่าคลั่งมากหลอนมากเจ้าหน้าที่ก็เปียกปอนกันหมดนะครับ
เพราะว่าต้องเอารถฉีดน้ำเนี่ยดับเพลิงมาฉีด
เพื่อให้สงบนะครับในรถนี่น้ำนี่เจิงนองไปหมด
ประสานรถดับเพลิงให้มาช่วยนะครับ คุมตัวได้
ผู้ชายคนนี้ก็ยังพูดไม่หยุดนะครับท่านผู้ชมครับ
แล้วมึงบ้าป่ะเนี่ย ฮะ มึงบ้าเปล่า รอหน่อยกูรอได้ หัวเราะหัวเราะ อ่า ยังไม่รู้เรื่องเลยนี่ฮะถามอย่างตอบอย่าง ส่งยิ้มให้กล้องด้วย ดูไว้นะฮะเนี่ยฤทธิ์ของยาเสพติดนะครับท่านผู้ชม

สำนักงานคุมประพฤติจังหวัดชนบุรีบอกว่า
นายสอนชัยผู้ชายคนนี้ ถูกจับดำเนินคดีข้อหาเสพกัญชานะครับ
สพศิรชาจับกลุ่มตัวได้แต่ไม่สามารถควบคุมตัวไว้ได้
เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้า
นำตัวมาฝากสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดชนบุรีให้ช่วยดูแล
แต่ตอนที่อยู่ที่สำนักงานคุมประพฤตินายสอนชัยพูดคนเดียวตลอดเวลา